ท่านผู้ชมครับแม่เห็นแล้วก็หวาดเสียวจริง
ชาวบ้านเขาไปเห็นเนี่ยตลาดสำโรงที่สมุทรปราการ
คือมันมีตึกอะมีอาคารอะแล้วมันจะมีระเบียงด้านนอก ค่ะ
เด็กตัวเล็กสองคนปีนออกมาเล่นที่ริมระเบียง
เดี๋ยวไปดูนะฮะที่เขาถ่ายคลิปเหตุการณ์เอาไว้ได้นะครับ

พ่อแม่ ไม่น่าอยู่บ้านผมว่า

ก้าวมาก้าวเดียวก็เรียบร้อย

เขาต้องตะโกนบอกให้เข้าไปข้างในกัน

คือชาวบ้านที่อยู่แถวนี้เนี่ย
เห็นแล้วมันโอ้โหมันหวาดเสียวเหลือเกิน

สักวันหนึ่งเนี่ยพลาดตกลงมาทำยังไง
คือไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตพูดตรง
ท่านผู้ชมครับผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
ไปที่ตลาดสำโรงนะฮะตามอาคารที่อยู่ตรงเนี้ยฮะ

ที่สมุทรปราการได้คุยกับคุณพ่อของน้องแล้วนะฮะ

บอกว่าเขามีอาชีพรับจ้างค้าขาย
ยอมรับว่าไม่ค่อยมีเวลาดูลูกเพราะต้องไปทำงาน
ส่วนลูกสองคนอยู่กับยาย
ก็อยู่กับยายแทบจะยี่สิบสี่ชั่วโมง

ว่าลูกปีนออกมาเล่นกันแบบนี้
นี่เพิ่งมาเห็นจากคลิปของชาวบ้านนี่แหละ

ชาวบ้านเนี่ยถ่ายคลิปได้แล้ววิ่งมาบอก
บอกเนี่ยลูกออกมาเล่นที่ระเบียงหน้าต่างแบบนี้เลย

แล้วจะไปบอกยายของเด็กว่ายังไงเนี่ย